นี้พาคุณผู้ชมไปดูต้นนี้ดีกว่าต้นมะม่วงเขาบอกมันออกดอกแปลกคล้ายกับหงอนไก่อะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงไปดูกัน
เนี่ยค่ะ คุณคะ มันยังไงคะ ตกลงมันต้นหงอนไก่หรือต้นมะม่วงกันแน่ ต้นมะม่วงเหรอ
เดี๋ยวก่อนเอาดีๆเอาดีๆ ก็ค่อยๆดูเขาบอกว่าเนี่ยมันแปลกจริง
มันเป็นช่อของดอกมะม่วงเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง

นั่นแหละเทียบกันอย่างนี้ให้เห็นเลยว่ามันเกิดจากต้นเดียวกัน
ลักษณะมันแปลกแล้วขนาดมันก็ใหญ่พอสมควร

ซึ่งต้นมะม่วงต้นนี้นะปลูกเอาไว้ในบริเวณบ้านพัก
เลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ หก บ้านเขาสลักใดอำเภอทรัพย์สมอทอด
อยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์อยู่ที่ตำบลทรัพย์สมอทอดนะอำเภอบึงสามพันนะคะ
เจ้าของบ้านบอกอู้นี่มะม่วงมะม่วงสวยแบบนี้
มันมาจากต้นนี้แหละค่ะซึ่งต้นนี้มันแปลกปลูกมาเจ็ดปีแล้วอะ
แต่ว่าเพิ่งจะเคยเห็นช่อดอกมะม่วงมันออกมาลักษณะเหมือนหงอนไก่
เจ้าของบ้านก็คือคุณคำปาหลังนางรองอายุหกสิบสองปีนี่แหละ
ก็เลย คิดว่าสิ่ง ที่ดอก มะม่วงมัน ออกมาแปลกๆแบบนี้น่าจะให้โชคลาภล่ะที่แรกอยู่ข้างบน คล้ายๆมันเป็น สีสี แดง
หลังจากนั้นนะคะก็ปีนขึ้นไปปีนขึ้นต้นมะม่วงเอาแป้งไปโรยอย่างนี้เลย
กะว่าจะทำคล้ายกับ ต้นกล้วยอะเอาไปทาแล้วมันจะเห็นใช่ไหม
แล้วไม่แค่นั้นหรอกจุดทูปบอกกล่าวด้วยเผื่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีรุกขเทวดาปกปักรักษาอยู่แล้วไม่ใช่แค่ตรงก้านของช่อมะม่วง นะ
แล้วก็ถูถูถ่ายรูปหน่อยนะคะแล้วมาช่วยกันส่อง

จะเคยเห็นช่อดอกมะม่วงออกมาประหลาดแบบดอกหงอนไก่

แต่ว่าดิฉันว่าน่าจะเป็น กาฝาก
กาฝากเหรอ เอามารวมกัน การมัน

คือปกติเนี่ยต้นมะม่วงใหญ่มันจะมีกาฝากมาเกาะ
หมายถึงพวกพืชที่มันมาเกาะอิงอาศัย
เพราะว่าที่บ้านเคยมีต้นมะม่วงแล้วมันมีกาฝากมาติดไง
แล้วมันก็จะออกมาเป็นต้นไม้ที่มันมาติด
ถ้าฝากก็ต้องมีดอกออกมาก็ถูกแล้ว

ถอนออกหมดหมดบัญชีตลอดเลย
บไม่ทันได้ถึงรอบตามกฎเกณฑ์
ไม่ทันได้ดอก ไปซะก่อน

แต่ถ้าพูดทางวิทยาศาสตร์มันก็เกิดขึ้นได้ไงสำหรับกาฝากที่ไปติดต้นไม้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นไปได้